แล้วก็ถือว่าเป็นการส่งออกได้สูงถึง หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท
ดีกว่าภาพรวมการส่งออกภาพรวมของประเทศด้วยซ้ำไปนะครับ
ทางด้านของนางสรินีวังตานภูมิในการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
ลดลงเล็กน้อยอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดหก จากเดือนกรกฎาคมอยู่ที่
ส่วนดัชนีคาดการณ์ สาม เดือนข้างหน้าทรงตัวที่
โดยภาคบริการอื่นอย่างโลจิสติกการก่อสร้างอสังหาบริการสุขภาพความงามความเชื่อมั่นเพิ่มสูงขึ้น
ขณะที่เรื่องของภาคการค้าส่งค้าปลีกความเชื่อมั่นปรับลงเล็กน้อย
จากการระมัดระวังการใช้จ่ายของผู้บริโภค
มูลค่า หนึ่งจุดหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นล้านบาท
โดยภาคการท่องเที่ยวขยายตัวร้อยละสิบสี่

แล้วก็อุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละศูนย์จุดเก้า
ขยายตัวร้อยละ สิบเจ็ดจุดสอง ช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา
ซึ่งดีกว่าการส่งออกภาพรวมของประเทศด้วยซ้ำไปครับ
โดยบอกว่าโครงการนี้ก็จะพลิกฟื้นทำให้วิสาหกิจต่างๆนั้นกลับมาฟื้นตัวได้นั่นเองครับ